ไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้กลางดึกที่ผ่านมากันหน่อย
เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยกันสองคน
ซึ่งเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของนักแสดงสาวหล่อตินาสุพนาศค่ะ
เป็นเหตุเพลิงไหม้ภายในซอยจับกังบ้านเลขที่
ถนนสุกรีตำบลโพธารามอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นปลูกติดกันหลายคูหา
โดยเพลิงได้ลุกไหม้เสียหายไปหนึ่งคูหาค่ะ
ซึ่งที่เกิดเหตุประกอบกิจการขายเต้าหู้ดำสมุนไพร
พบผู้เสียชีวิตสองคนอยู่ในห้องนอนชั้นสองของตัวบ้าน
ทราบชื่อก็คือนางท้อสิริรัตน์อายุประมาณหกสิบห้าปี
และนายสมชายจิตตลีลาอายุประมาณหกสิบห้าปีเช่นกัน
ซึ่งสองคนนี้เป็นคุณพ่อและคุณแม่ของดาราสาวหล่อชื่อดัง
ซึ่งตินาเองก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะ
แล้วก็มีข้อความเขียนบอกบอกว่าให้ป๊า
มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์แล้วก็ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
ทางไทยรัฐทีวีเองต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้ด้วยนะคะ